มีคนขับรถเก๋งคันหนึ่ง
ขับรถไปแล้ว ก็ไปเหยียบเท้าผู้หญิงครับ

แล้วเขาก็ขี่ไปไปล็อกเอาไว้ครับ

แล้วก็ต่อว่าด่าคนถ่ายคลิปด้วย

คือคนที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คเขาบอกว่า
ไม่ได้จะมาเรียกร้องค่ารักษาอะไร
แล้วลงมาดูแล้วลงมาช่วยหน่อยจะดีไหม
เพราะว่าผู้หญิงที่เขาโดนรถเหยียบเท้าซ้าย

เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
พี่ไปเหยียบเท้าเขาแล้วเขา ล้มอะ เหยียบเหยียบเหยียบเท้าเหยียบเหยียบเท้าไหนล่ะ คนที่ข้ามถนนอยู่ตรงนั้นอะที่พี่เบรกจึ๊กอะ ข้ามตรงไหนแล้วตรงไหนไม่ไม่ไม่ อ้าวพี่วินมอไซค์เขาถ่ายป้ายทะเบียนได้ อ่าไปไปไปไปไปเรียกมาไปไปเรียกมา พี่ต้องไปดูเขาตรงนู้นสิไม่ใช่ไป
ผมเป็นคนบาดเจ็บ ก็อยู่ตรงนู้นเนี่ยครับที่ ที่พี่โค้ช ที่พี่ เอาใครบาดเจ็บมา มามา มา
นอะ ไม่ไม่ไม่ชนไม่ชนไม่ชน จะบ้าเหรอ เอ้าพี่มีกล้องหน้ารถปะล่ะ มี
อ่าพี่อะอ่าอย่างนั้นพี่ก็เปิดกล้อง ได้ เพราะผม ก็มี อะไร เอาอะไร เอามาเอามา มามามามามา มือ มามือมือมามือเอามา มือมามา สำเนียง น้ำเสียงการพูดเนี่ยค่ะ นี่ไง ก็สงสัยว่าเมาไหมเหมือน คือลิ้นพันกันนะคะ เอามาเอามาเอามาคือแบบ เออ เมาหรือเปล่า ทำไมเสียงแปลก ๆ อะ อืมครับ มัน เออ มันพูดไม่ปกติอะอ้าว พี่วิน มอไซค์เขาถ่ายป้าย ทะเบียน ได้ นั่นน่ะสิ คลิป เหตุการณ์นี้นะคะนายวุฒิชัย
ไหมแก้วเขาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว นะคะ เพราะ เขาบอกว่า เขาเป็นเพื่อนกับคนที่ได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าพี่ต้องไปดูเขา ตรงนู้นสิ ไม่ใช่ไปเรียกครับ
ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปที่พูดลิ้นพันกันเนี่ยแหละเขาอ้างว่าเขาเป็นผู้จัดการการบินไทยแต่ว่าเขา
เนี่ยขับรถไปเหยียบเท้าเพื่อนที่เป็นผู้
หญิงเหยียบเท้าซ้ายแล้วขับหนีไปเลยไม่ยอมจอดลงมา

พูดคุยก็พูดไม่รู้เรื่องแบบนั้นนะคะไม่ได้เยียบไม่

เดินข้ามมาแล้วแหละตรงกลางเพิ่งเห็นรถว่ารถเขาหยุดแล้ว
แล้วขาข้ามไปข้ามไปแล้วอีกข้างหนึ่งเนี่ยกำลังจะก้าวเพื่อที่จะพ้นแล้วแหละ
แต่คือมันยังไม่ทันได้จะแบบเก็บขาเข้าไป
แล้วรถเขาก็มาชนชนที่ขาด้านซ้าย
ใช่แล้วก็เหมือนอยู่แป๊บนึงอะค่ะเหมือนแบบรองเท้าเข้าไปติดในใต้ล้ออยู่แป๊บนึง
แล้วก็ดึงพยายามดึงดึงขาตัวเองออกมาแล้วก็ลากตัวเองมาอยู่ข้างถนน
แล้วตอนแรกก็คิดว่าเขาเห็นแล้วเขาจะลงมา
เพราะว่าช่วงจังหวะที่หันไปมองเขาประมาณสักแบบ๑๒นาทีได้
คือแบบหันไปมองแล้วก็แบบมองอยู่อย่างนี้มองอยู่อย่างนี้
คิดว่าเขาจะลงมาก็เลยลากตัวเองเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง
พอหันมาอีกทีนึงคือเขาไปแล้วคือเขาไม่ได้จอด
นี่ไงคือเขาไม่ได้จอดมาดูเลยขับไปเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ใช่แค่เหยียบปื๊ดแล้วก็ผ่านไปนะนี่ต้องพยายามดึงพยายาม ชักขาตัวเองออกมาจากล้อรถนะ
คู่กรณีที่อยู่ในคลิปนะคะที่พูดจาแบบลิ้นพันกันเนี่ยนะคะ
นายรุ่งโรธวิวัฒนวรวงศ์ค่ะยอมรับว่าเป็นพนักงานบริษัทการบินไทยจริง
ยืนยันว่าไม่ได้เมา ยืนยันว่าขับรถมาตามปกติ
กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเดินข้ามถนนพร้อมเจรจา
เขาบอกแบบนี้มาเจรจากันพร้อมเจรจา

แต่เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีกับคนถ่ายคลิปโพสต์คลิปด้วย

บอกว่าทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

แล้วที่ไม่ไม่หยุดรถแล้วลงมาดูช่วยเหลือเขาล่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีปผู้กำกับการสอนอห้วยขวางบอกแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
พยานแวดล้อมคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตรวจสอบทะเบียนรถคู่กรณี
เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษมาดำเนินคดีนะคะ
ร้อยเวรก็ลงบันทึกประจำวันรับเรื่องเอาไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้
ผู้บาดเจ็บก็อยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่อย่างที่ทีมข่าวของเรา

เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ